เป็นการนำเสนอบทความที่ไม่ขัดต่อหลักปฏิบัติ
มีความเป็นกลางรวมถึงมีความถูกต้อง
ซึ่งทางด้านรองประวิทย์ก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องดำเนินการตามขั้นตอน
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินการ
จากกรณีที่มีการนำเสนอเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสถาบันนะคะ
โดยรองประวิทย์บอกว่าได้สั่งการไปหมดแล้ว
ว่าอะไรที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือว่าผิดกฎหมาย
ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการ
ส่วนกระแสข่าวที่มีการโพสต์ภาพ
เจ้าหน้าที่ไปปลดป้ายสำนักงานนั้น ส่วนตัวยังไม่เห็นรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่จะต้องทำนะครับไม่ทำไม่ได้นะครับในเรื่องความผิดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมสั่งไปหมดแล้วว่า อะไรที่ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วก็ทำผิดกฎหมายจะต้องดำเนินการ ในทุกเรื่องและทุกคนไม่มีละเว้น